เล่าข่าวที่ว่ากันว่าน่ารักจริง

แล้วก็ต้องตัดชุดแต่งงานถูกไหม

เจ้าสาวบอกว่าไม่ต้องไปตัดชุดใหม่
เอาชุดเก่าของคุณแม่ที่เคยใช้ในงานแต่งกับคุณพ่อ

ลูกสาวเอามาใช้ในงานแต่งของเธอเลยครับ

ที่ใช้ชื่อว่าแพรวเพชรนะครับ
เธอนั้นนำชุดแต่งของคุณแม่เอามาใส่ในงานแต่งของตัวเธอเอง

และทั้งหมดนี้นะเธอบอกเป็นความตั้งใจของเธอ
ที่อยากจะเอาชุดงานแต่งของคุณแม่ที่เต็มไปด้วยความทรงจำดี
มาใส่แล้วก็มาเก็บเอาไว้ในหัวใจในความทรงจำของเธอ

เรียกได้ว่าเป็นความทรงจำดีของคุณแม่ณงานแต่งจริงนะ
โอ้โหเหมือนกับว่าเอาไงอะ
เหมือนได้เห็นงานแต่งของคุณแม่อีกครั้ง
เป็นการย้อนวัยอะ ค่ะคือมันเป็นความประทับใจของคุณแม่เนาะ
ความทรงจำดีในวันแต่งงานของคุณแม่เนี่ยย้อนกลับมานะคะ
มาอยู่ในความทรงจำดีในงานแต่งงานของเรา
ส่งต่อไง ค่ะส่งต่อวันแห่งความสุข
คือปกติเราจะเคยได้ยินเคยเห็นนะ
แบบว่างานแต่งเนี่ยอาจจะเป็นแหวนเพชรของคุณแม่
ที่เคยได้จากคุณพ่อหรือว่าเป็นสร้อยทองสร้อยเพชรอะไรก็ว่าค่ะ
ไปที่คุณพ่อเคยมอบให้กับคุณแม่ แล้วคุณแม่ก็มาส่งต่อให้กับคุณลูกแล้ว
ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเครื่องประดับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเป็นชุดแต่งงานเลย
โอ้โหนะคะเรียกว่าเป็นชุดสวยคลาสสิก
ไม่ว่ายุคสมัยไหนผ่านไปแต่ยังสวยอมตะอยู่
จริงนะคะต้องชื่นชมจริงนะคุณแม่เนี่ยก็มีวิสัยทัศน์ด้วยนะ
เห็นแล้วคุณชิสาคิดในใจอยากแต่งอีกสักรอบ
เดี๋ยวจะเก็บชุดของตัวเองไว้ให้ลูกสาวบ้าง

ใช่ไหมคะตอนนี้ต้องไปดูก่อนว่าหนูแทะหรือยัง
เออเป็นความทรงจำดี ใครมีโอกาสนะลองดูซิว่าจะมีชุดแบบนี้ส่งต่อให้ลูกเราหรือไม่ ครับ
ส่วนคุณแม่คุณลูกคนนี้รอดูว่าจะส่งต่อถึงทายาทของคุณแพรวเพชรหรือเปล่า เออลองดูรอดูแล้วกันนะคะ มาดู เนาะ ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าวประกัด

สามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ